มาถึงดาราสาวคนนี้นะคะยืนหนึ่งเรื่องเมียหลวง

เพราะว่านี่พี่ยังไม่บอกผัวพี่เลย แต่ว่าพูดแล้วนะ

จะทำโปรเจกต์นี้แต่ขอตังค์พี่เป๊กมาแล้วนะ ได้ พี่เป๊กค่ะมามุงค่ะตรงหน้าไทยรัฐเลย

พี่ธัญญาเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐเป็นที่แรกนะคะ
ขอเคลมได้บอกว่าพี่เป๊กเป็นนายทุนค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ลงช่องไหนนะลงเพจตัวเอง
เพจชื่อว่าเมียยืนหนึ่งซึ่งเป็น
ค่ะ ซึ่งเห็นบอกว่านะคะตอนแรก อี พี แรก เตรียมชวนคุณอ้นศรีพันธ์มารับบทภรรยาหลวง
จะเป็นยังไงไปฟังพี่ธัญญาเปิดใจเลยค่ะ

ใช่

คือตอนนี้มันมีเรื่องราวของ
ของผู้หญิงหลายคนที่อินบ็อกซ์เข้ามา

ยังไม่ได้บอกเลย ใช่ ปุ๊บปั๊บรับโชค

นี่พี่ธัญญาเขียนบทเองเลยนะ

โอ้พี่ธัญญาสุดยอดเลยนะ
ธุรกิจคุ้มมากเลยทองหยองจะไปไหนเสียก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ